เหตุการณ์นี้ค่ะจริงก็เป็นเพื่อนบ้านกันนั่นแหละ
แต่โอ้โหด้วยแรงแค้นหรือยังไงดูสิ
คือฉุนฉุนตอนที่เผาฟางแล้วปรากฏว่า
ไฟมันไปเหมือนกับมันไปโดนต้นไม้ต้นไสเกาหลี
แล้วทีนี้พอมันเฉามันจะตายใช่ไหม

เดินไปถือปืนไปเคลียร์อะไรมึงเผาอะไรมึงดูด้วย
แล้วทะเลาะกันหลังจากนั้นยิงกันตายเลยค่ะ
มึงเข้าอะไรอะมึงก็ต้องดูยายไอ้เหี้ยให้เขาเหี้ยให้แล้วมึงให้คนมาบอกกูเนี่ยไอ้น้องก็ไม่เคยบอกกูกูไปดูเองกูมาที่บ้าน
กูรู้ กูเพราะกูไม่เคยยุ่ง แล้วพูดไง อ้าวแล้วแล้วทำไมมึงทำอย่าง

มึงก็ต้องเอาน้ำอะไรมึงไม่
เกรงใจหรือไง ที่แกต้องมาหลายก็อย่าไม่เกรงใจฉันหนูหนู อ้าว

มันเหมือนกับแบบตั้งใจมาทะเลาะกันตรงหน้ากล้องเลย
ผมว่านะบ้านนี้คือเขารู้แล้วว่ามีเรื่องลูกสาวนี่แหละ
อาจจะตั้งกล้องมือถือเอาไว้เก็บเหตุการณ์ที่ทะเลาะกัน
แต่คงไม่คิดว่ามันจะบานปลายถึงขนาด นี้ คือ จะเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สุดท้ายคือมีคนตายคุณผู้ชม

ไม่น่าเชื่อเลยเพื่อนบ้านกันแท้นะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาทะเลาะกันนะ
ที่บอกว่าลูกศรแดงคือนายอุดมผู้ก่อเหตุ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งลูกศรเขียวคือนายอนุกูลผู้ตายเนี่ย
มันมีเรื่องมีราวกันนี่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะคะ
ซึ่งฝั่งนายอุดมฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
อายุหกสิบสองปีนี่เป็นอดีตลูกจ้างอบจสุพรรณนะ
นี่มาหาฝั่งลูกศรลูกศรเขียวคือนายอนุกูลค่ะ
อายุห้าสิบสี่ปีคุยกับลูกสาวของนายอนุกูลเนี่ยนะ
ลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่าที่บ้านหนูเนี่ยนะ
ทำนาแล้วก็มีธุรกิจรถเกี่ยวข้าวแล้วก็รับอัดฟางก้อน

ก่อนหน้านี้มีปัญหากันกับทางฝั่งลุงอุดม
แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการเผาเผาฟางกิ่งไม้มาละสองที
รอบแรกน่ะพ่อน่ะเผา เผาฟางข้าว
แล้วเปลวไฟมันไปโดนต้นไสเกาหลีของลุงอุดมเขา
ก็ปลูกเป็นแนวรั้วรอบสวนเอาไว้ไงมันอยู่ติดกับที่นาของทางฝั่งคุณพ่อด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากเกิดเหตุเนี่ยอนุกูลเองเขาก็รับผิดชอบนะ
โดยการที่เอาปุ๋ยไปใส่ช่วยรดน้ำจนต้นไม้มันฟื้นขึ้นมานี่
ทีเนี้ยไอ้รอบที่สองอะเดือนที่แล้วมันก็มีประเด็นอีกค่ะเพราะว่าฝั่งพ่อหนูเนี่ย
คือนายอนุกูลเอากิ่งไม้เอากิ่งมะพร้าวไปสุมไฟเผา
แล้วเปลวไฟเนี่ยมันก็ไหม้ไหม้ไปโดนต้นไม้ของฝั่งลุงอุดมเขาอีก
หลังจากเกิดเหตุพ่อก็ฝากญาติไปบอกกับลุงอุดมแล้วนะบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลให้เหมือนเดิมนะ
แต่คราวนี้ลุงแกไม่พอใจบุกมาเคลียร์ถึงบ้านแล้วจู่เอาปืนมายิงพ่อหนูจนตายเลยอะ
นี่คุยกับลูกของนายอนุกูลผู้ตายนะคะตำรวจสอบปากคำมือยิงนะ
เขาบอกแบบนี้ผมมันก็มีปมความไม่พอใจเหมือนกันเพราะว่าฝั่งอนุกูลมาจุดไฟเผาฟางข้าว
แล้วมันมาโดนต้นไม้ผมพอผมไปเคลียร์คุยไม่จบก็เลยบันดาลโทษะชักปืนยิงใส่แบบนี้ค่ะ
มีอาวุธปืนในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ถามว่าปืนปืนนั้นมันปืนของใครเป็นปืนของพ่ออุดมค่ะ
มีทะเบียนถูกต้องแต่พออุดมเอามาใช้อันนี้ก็ผิด
ก็ถูกดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะคะ